ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกับผมทัศนัยโค้ทองนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศวันแรกของการเปิดยื่นกู้
ในโครงการบ้านประชามรัฐนะครับมีประชาชนจำนวนมากครับ
เดินทางไปสอบถามรวมทั้งไปยื่นกู้กับโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง
เพราะโครงการนี้ทำให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ
ติดตามบริการกับคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณ
รายงานสดมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะจนถึงขณะนี้ก็ยังมีประชาชนทยอยมา
ขอยื่นกู้ในโครงการบ้านประชารัฐกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะผ่านไปสองชั่วโมงแรกมียอดขอกู้เข้ามาแล้วประมาณห้าร้อยล้านบาทนะคะ
โดยเฉลี่ยการขอกู้นั้นแต่ละรายก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บาทถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทค่ะ
โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์บอกนะคะว่า
ถ้าหากว่าเอกสารครบถ้วนในวันนี้ก็สามารถที่จะปล่อยกู้ได้ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ
บรรยากาศการขอยื่นกู้โครงการบ้านประชารัฐที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.
ตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เพียงแค่สองชั่วโมงแรกก็มีประชาชนทยอยมาขอกู้แล้วประมาณห้าร้อยล้านบาท
อย่างประชาชนสองรายนี้นะคะรีบเดินทางมาที่ทอศเพื่อมาขอเข้าร่วมโครงการ
เพราะโครงการนี้เป็นลักษณะใครมาก่อนได้ก่อนจึงกังวลว่าจะยื่นกู้ไม่ทันค่ะ
โดยจะนำเงินกู้นะคะไปซื้อคอนโดมิเนียมราคาไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทแถวชานเมือง
ซึ่งก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ธนาคารเป็นอย่างดี
แต่ก็มีข้อแนะนำนะคะว่าอยากจะให้ภาครัฐเร่งประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะโครงการบ้านและคอนโดมิเนียมที่จะเข้าร่วมโครงการว่าเป็นโครงการไหนบ้าง
และเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีสามารถช่วยให้ผู้มีรายได้น้อย มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง เราไปฟังเสียงประชาชนกันค่ะ
การผ่อนชำระนะคะหากกู้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทถึง เจ็ดแสน บาทก็จะผ่อนชำระประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ
แต่หากกู้ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ก็จะผ่อนชำระประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อเดือนค่ะ
ซึ่งทางผู้บริหารของธอสก็คาดการณ์ว่าตลอดทั้งวันนะคะจะมีการขอสินเชื่อในโครงการนี้ไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาท
หรือประมาณ สองพัน ราย โดยจะสามารถอนุมัติสินเชื่อได้ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ
และคาดว่าวงเงินสินเชื่อ สองหมื่น ล้านบาทจะหมดภายใน สอง เดือน
ขณะที่ธนาคารออมสินประเมินว่าการปล่อยกู้น่าจะกระจายในต่างจังหวัดมากกว่า

ก็สามารถใช้บัญชีรายรับรายจ่ายยื่นขอสินเชื่อแทนได้
และจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกิจการด้วยค่ะ
ส่วนเอกชนที่จะเข้าร่วมโครงการบ้านประชารัฐนะคะ จะต้องรับภาระค่าธรรมเนียมการโอน
และค่าจดจำนองค่าใช้จ่ายส่วนกลางในปีแรก
รวมทั้งในส่วนให้ส่วนลดพิเศษไม่น้อยกว่าร้อยละสอง
จากราคาขายเพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยมีที่อยู่เป็นมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองค่ะ
สำหรับโครงการบ้านประชารัฐนี้นะคะจะมีระยะเวลาในการปล่อยประมาณ สอง ปี
ประชาชนท่านใดที่สนใจก็สามารถมาที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารออมสิน
หรือธนาคารกรุงไทยได้ค่ะโดยในส่วนของปลัดกระทรวงการคลังเองนะคะ
ก็เชื่อว่าโครงการบ้านประชารัฐจะมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะคะ
ให้ขยายตัวได้ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์
จะทำให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย
มีบ้านเป็นของตัวเองประมาณ สองหมื่น ราย
สามารถเริ่มไปขอกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ